ช่วงนี้เรามาติดตามเรื่องของ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลกันก่อน

ทีนี้เรื่องแรกที่จะให้คุณผู้ชมได้ดู

ผู้หญิงคนที่แชร์เขาท้องเหมือนกันนะ
เขาไปโรงพยาบาลแล้วเห็นผู้หญิงท้องแก่อีกคนนึงเนี่ย
คือเขาเจ็บท้องสุดท้ายผู้หญิงท้องแก่คนนั้น
คลอดลูกในห้องน้ำ

ก็เลยมีการมาโพสต์แชร์ในโลกโซเชียล
เดี๋ยวดิฉันเล่าให้ฟังว่าในโลกโซเชียลเนี่ยเขาโพสต์ว่ายังไงบ้าง ครับ
ระบุว่านี่คือผลของการที่หมอนัดให้มานั่งรอ
คนไข้บอกเจ็บท้องตั้งแต่เช้า
แต่ต้องนั่งรอหมอเพราะหมอมาสิบเอ็ดโมง
ผลสุดท้ายเด็กออกมาแบบนี้ค่ะ
ดีนะที่มีเจ้าหน้าที่ไวกว่าช่วยน้องได้ทัน

ว่าคนไข้เดินไปบอกหมอตั้งสามรอบว่าเจ็บท้อง
พยาบาลหน้าห้องยังบอกให้รอหมอสิบเอ็ดโมง
แต่ผลสรุปคือหมอมา สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
นอกจากนี้ก็ระบุด้วยนะว่าคนไข้นั่งจนนั่งไม่ไหว
เดินไปบอกเขาก็ยังบอกว่าให้ไปหาข้าวกินก่อนก็ได้
เดี๋ยวหมอก็มาสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

คือคนมาแชร์ข้อความนี้แสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เราก็ต้องไปสอบถามทางด้าน
นายแพทย์นัทคเนธคงคาเพชร
รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงแสน

ซึ่งคุณหมอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหมดเลย
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
คนไข้คนนี้ค่ะเขาเดินทางมาฝากคันตามนัด
แล้วการฝากคันนี้เป็นการฝากคันครั้งที่สอง
เพราะว่าครั้งแรกเดินทางมาฝากคันในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม

ผู้หญิงคนนี้เขามาฝากคันตอนเขาท้องโตแล้ว
ไม่ได้มาตั้งแต่แบบท้องอ่อนหรือเพิ่งรู้ว่าตั้งคัน
ทีนี้ค่ะคุณหมอก็มีการตรวจอายุคัน
ปรากฏว่าอายุคันมันแปดเดือนแล้ว
แต่แปดเดือนยังไม่ครบกำหนดคลอด
ก็เลยนัดให้มาใหม่ในครั้งที่๒
คือวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม
วันแรก สิบเจ็ด ตุลานะ อีกรอบหนึ่งคือ ยี่สิบสี่ ตุลา

คนไข้มาถึงโรงพยาบาลตั้งแต่เก้าโมงก็คือตามเวลานัดนะคะ
แล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเจ็บคัน
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งที่จุดฝากคันของโรงพยาบาล
แล้วตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ดูแลทันทีเลยค่ะ
พยาบาลส่งตัวคนไข้ไปตรวจร่างกายเพิ่มเติม
เพื่อดูการบีบรัดตัวของมดลูก
แล้วก็ส่งตัวไปที่ห้องคลอดทันที
ทีนี้คุณหมอเล่าต่อว่าพอคนไข้เข้าไปตรวจในห้องคลอดเนี่ย
คุณหมอที่ตรวจบอกว่า
ยังไม่พบการบีบรัดตัวของมดลูกที่จะเข้าระยะคลอด
เพราะว่ากำหนดคลอดจริงมันยังไม่แน่นอน
เนื่องจากว่าคนไข้เขาจำรอบเดือน

จำไม่ได้ว่ามันวันที่เท่าไหร่ที่ประจำเดือนขาด
ทีนี้พอจากการประเมินอายุคัน

ซึ่งก็คาดว่ามีอายุคันประมาณ แปด เดือน
แล้วก็จะมีกำหนดคลอดอีกเดือนถัดไป

คุณหมอบอกว่าคือมันก็ยังไม่ใช่ตอนนี้
พอหมอตรวจแล้วยังไม่พบการบีบรัดตัวของมดลูกด้วย
ก็เลยส่งตัวเข้ามารับการตรวจคันตามปกติ
เดี๋ยวฟังคุณหมออธิบายตรงนี้หน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะแล้วก็พออย่างที่บอกไงว่าเธอบอกกับทางญาติ
พอไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วตอนที่เธอคลอดมา
เธอบอกว่าเหมือนกับเธอเบ่งอุจจาระค่ะ

จังหวะนั้นไม่มีใครเห็นเลยคุณผู้ชม
จนผู้หญิงที่เขาโพสต์เรื่องนี้เขาเดินเข้าไปเห็นพอดี
แล้วเธอก็เปิดประตูมาบอกว่าพี่ช่วยหนูด้วย
ผู้หญิงที่โพสต์เขาก็เลยรีบไปตามเจ้าหน้าที่ค่ะ

ฟังมาถึงตอนนี้แล้วหลายคนห่วงเด็กว่า

เพราะว่าคลอดในพื้นห้องน้ำที่โรงพยาบาล
ทารกที่คลอดออกมาเนี่ยนะคะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ
เป็นน้องผู้หญิงน้ำหนักประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กรัม

ตอนนี้เนี่ยพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ